คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องราวดีกันหน่อยที่จังหวัดพิศนุโลกครับ

ซึ่งเป็นน้องใหม่ของทางสพเมืองตำรวจพิศนุโลกนะครับคุณผู้ชมครับ
ให้ไปรับน้องแบบได้เรียนรู้ว่า
ที่จังหวัดพิศนุโลกเขามีสถานที่ที่เป็นจุดสำคัญอะไรบ้างครับ
เป็นตอรอต้องร้อนแล้วมาเป็นตอรอ บ้านอยู่ที่ตอจว.
บ้านอยู่ที่ตจว.
จากแม่มาอยู่แดนไกล จากพ่อจากแม่มาอยู่แดนไกล
อยู่บ้านผมนอนตื่นสายตื่นยามใดก็บ่มีไผ
ว่า เดินยามใดก็บ่มีไผว่า
จากพ่อจากแม่จากแดนไก่
มาอยู่ที่เมืองสองแควร์นั่นไง

ผมจะบอกให้นะว่าจุดที่เขาวิ่งวิ่ง
แต่ก่อนสมัยเด็กผมก็วิ่งเล่นอยู่แถวนี้

ค่ะ ผมจะเล่าอย่างนี้คือจุดนี้เป็นผมกินนอนอยู่ตรงนี้เลย

ประจำผมบอกเลย ใช่ อยู่แถวนี้เหรอ

คือตำรวจสิบตรีทั้งสี่นายเนี่ย

รุ่นพี่เขาก็รับน้องแบบน่ารักนะ
คือพาวิ่งรอบเมืองไปไหว้พระ

ต้องที่นี่เลยครับไปนามัศกาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์
พระพุทธชินราชที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร
เรียกสั้นวัดใหญ่
แล้วก็ไปที่พระราชวังจันทร์
นั่นคือถิ่นกำเนิดพระนเรสวนมหาราช
ตรงนี้แต่ก่อนเนี่ยเป็นที่ตั้งของโรงเรียนพิศนุโลกพิทยาคม

แล้วทีนี้เขาก็ย้ายโรงเรียนไปไว้นอกเมืองหน่อย
เพราะว่าตรงจุดพระราชวังจันทร์เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ

ขุดลึกลงไปเนี่ยโอ้โหมีแต่แบบเป็นสถานที่โบราณ
มีแต่ซากเก่าโบราณเลยนะ
นอกจากนี้ตำรวจทั้งสี่นายนี่เขาก็ไปที่ศาลหลักเมืองด้วย
คือการรับน้องแบบนี้นะเขาบอกว่าจัดเป็นประจำทุกครั้ง
ในช่วงเวลาที่มีตำรวจใหม่เข้ามาปฏิบัติงาน
เพื่อให้รู้จักความอดทนอดกั้นมีระเบียบวินัย
ที่สำคัญคือปฏิบัติงานต้องไม่ประมาทแล้ว

คุณจะได้รู้จักไงว่าในจังหวัดพิสุนโลกเนี่ย
มีจุดไหนที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์

เป็นตำรวจใหม่บางทีมาจากต่างจังหวัดไม่รู้ ค่ะ